พบกับอาจารย์พอพาทินี ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

มาโผล่ตรงนี้แล้วเป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงพรุ่งนี้วันพระใหญ่หมอไก่ค่ะ
วิสาขบูชาหลายคนก็จะถือโอกาสวันพระใหญ่ไปทำบุญ
จะมาพูดถึงเรื่องของอานิสงส์ในการทำบุญกันหน่อยดีกว่า
ก็จะมีการทำบุญอยู่เก้าอย่างด้วยกัน

นะคะ ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เนี่ยแบบอยากจะไปทำบุญแต่ว่าอาจจะยังนึกไม่ออกว่าจะไปทำบุญแบบไหนดี

นี่ไงก่อนที่จะถูกรางวัลอยากจะไปเสี่ยงโชคแสวงลาบ
คุณต้องรู้จักทำบุญ และทำมันต้องทำให้ถูกวิธี
ใช่ค่ะ นะคะอย่างแรกเนี่ย ยังไงครับ

เบสิกก็คือการทำบุญตักบาทในช่วงเช้า
จริงไม่ต้องรอวันพระใหญ่ก็ได้

เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีตั้งแต่ตอนเช้าเลย
เวลาที่เราไปทำอะไรต่อจากนี้เนี่ยก็ดีไปหมดค่ะ
อันนี้สงจากการตักบาทตอนเช้า
ก็คือหมายถึงว่าให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า
แล้วเวลาที่เราตักบาทเนี่ยเราตักบาทด้วยอาหารใช่ไหมคะ
อาหารหมายถึงว่าความเป็นอยู่ที่ดี
มีเงินทองไหลมาเทมาประมาณนั้น
นี้นี่เองนะในช่วงเช้านะจริงก็ทำได้ทุกวันแหละเนาะมีเวลา
ส่วนอีกวิธีหนึ่งกับการทำบุญก็คือ
การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว์ ค่ะ
โดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะถึงคาด

อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าเราไปซื้อปลาในตลาดก็ได้

พวกปลาดุกปลาไหลปลาช่อนที่มันอยู่ในการามัง
เตรียมพร้อมจะโดน เชือดเรียบร้อย
ใช่ไหมใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ส่งเนี่ยก็จะส่งผลทำให้มีโอกาสดี
เข้ามาในชีวิตนะเพราะว่าเราได้ให้โอกาสให้มันมีชีวิตอยู่รอด
ก็จะมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตเราเช่นกัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำบุญเกี่ยวกับน้ำด้วยใช่ไหมคะ
อย่างที่เราเคยบอกไปว่าน้ำในทางโหรศาสตร์
มันจะหมายถึงเรื่องของการเงินโชคลาภ ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำเช่นการถวายน้ำปานะก็ได้นะคะ
การถวายปัจจัยค่าน้ำนะคะก็จะส่งผลทำให้เรามีโชคลาภเข้ามา
เวลาที่ลงทุนก็จะได้ผลกำไรที่ดี
หลากหลายวิธีนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำบุญถวายของที่เป็นลักษณะคู่

คนที่ดูรายการนี้รู้สึกจะโสดหลายคน ครับ
ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เราทำบุญถวายของคู่
ก็จะหมายถึงว่าให้เราได้พบรักที่ ดีนะ อืม
ของคู่นี้ก็มีหลายอย่างเช่นอาจจะเป็นรองเท้าก็ได้
เป็นตะเกียบเป็นช้อนซ่อมอะไรพวกนี้ก็ได้
ต่อไปต้องถวายของคู่แล้ว
ปกติถวายของขี้ตลอดเลย
ของคู่ครับน้องใบตองของคู่นะจ๊ะ
แล้วถ้า หากว่า แบบ ชวนคู่ไปก็ได้ ตะเกียบ ได้ รองเท้าได้

อ๋อสมมุติว่าเล็งใครอยู่ก็ชวนไปทำบุญร่วมกัน ได้ไหมคะ

เขาเรียกว่าเป็นการแบบว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน ครับ
แต่อย่างต่อไปนี่คือวิธีนี้น่าจะเหมาะกับคุณชนะ

ความหมายของมันเนี่ยก็คือการสิ้นสุด
สิ้นสุดหมายถึงว่าสิ้นสุดแบบ อุปสรรค

สิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน

ขอให้ชีวิตแบบคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้น
คือแบบว่าสิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคู่กันแล้ว

คุณอย่าใช้โอกาสนี้เป็นช่องว่างสิคะ คุณชนะ

เพราะว่าผมอยากรู้อ๋อไปทำบุญลงศพ

สิ้นสุดอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น

พระไตจีวรนะคะถ้าสมมติว่าชีวิตใครเนี่ยตอนนี้
กำลังแบบเจออุปสรรคปัญหาที่มันหนักมากเลยไม่เคยเจออะไรหนักขนาดนี้เลย
แนะนำให้ดิ่งไปที่ร้านสังขพันธ์เลยนะคะ
ไปจัดผ้าไตสักชุดหนึ่งนะซึ่งปกติผ้าไตเนี่ย
ซึ่งเราอาจจะถวายเป็นชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้

ค่ะ ก็จัดทั้งชุดเลยก็ได้

ส่วนอีกหนึ่งการทำบุญก็คือทำให้ชีวิตเรามีแสงสว่าง

ไฟฉายหลอดไฟธูปเทียนเอ้ยไม่ใช่ธูปสิเทียน เทียนอย่างนี้ก็
อันนี้ส่งจะส่งผลในเรื่องของการงานโดยตรง
คือไฟในทางโหรศาสตร์มันหมายถึงเรื่องของความโดดเด่น
การแสดงออกถ้าสมมติเวลาที่เราทำงานแล้วเนี่ย
แล้วไม่มีใครมองเห็นผลงานของเราเลย

แล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการทำบุญช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม

แถวนี้มีเยอะฮะผู้ด้อยโอกาสทางความรักเนี่ย ค่ะ
แบบว่าเราไปอ่านหนังสือเสียงให้กับคนพิการทางสายตาฟัง ครับ
ก็คืออันนี้ส่งจะส่งผลให้มีโอกาสดีเข้ามา
มีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ให้เราประสบความสำเร็จ
และสุดท้ายค่ะ
การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของข้าวสารอาหารแห้ง
เช่นแบบว่าเราไปบริจาคพวกข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ประสบภัย

อันนี้ส่งจากการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของของกิน
ก็หมายถึงว่าให้มีเงินทองไหลมาเทมาให้มีความเป็นอยู่ที่ดี
เงินทองไม่ขาดแคลนเวลาที่เราลงทุนอะไรเนี่ยก็ได้ผลกำไรดี
นั่นคือทั้งเก้าวิธีที่จะไปทำบุญกันนะครับในวันพระใหญ่วันพรุ่งนี้
ส่วนช่วงนี้คุณผู้ชมตั้งตารอคอยอยู่แล้ว
ค่ะวันนี้สามผู้โชคดีที่ได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
ท่านแรกก็คือคุณสิวันเกิดวันที่สิบเมษายนสองพันห้า

โชคลาภหนี้สินเป็นไงฮะ
ในเรื่องของโชคลาภนะคะมีโอกาสได้

จะได้ในช่วงประมาณมิถุนากรกฎา

นำว่าเสี่ยงดวงกับผู้ใหญ่คนที่อายุมากกว่า
เช่นสมมุติจะไปซื้อสลากเนี่ยก็ไปซื้อกับคนแก่

อะไรประมาณนั้น หนี้สินเป็นยังไงคะ
ในเรื่องของหนี้สินปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหารุนแรง

คือตามดวงมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้สองช่วง

ถ้าสมมุติตอนนี้โอ้โหรีบรีบทำงานรีบสร้างเงินรีบเมคมันนี่เนี่ย

แต่ว่าถ้าสมมติว่ายังยื้อไปเนี่ย
ก็มีโอกาสอีกช่วงหนึ่งตอนอายุหกสิบ
หกสิบหก นี่คือแน่นอนมีโอกาสปลดหนี้ได้จริงๆ

เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถาม
การงานการเงินความรักสุขภาพโดยรวมค่ะ อ่านะคะ

มีโอกาสได้เลื่อนขั้นมีโอกาสได้อวยยศ

จะได้อวยยศนะคะหรือว่าถ้าทำงานในองค์กร
ก็ดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง

ความสามารถส่วนหนึ่งและก็มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์

มีโอกาสที่จะได้รับผลกำไร

ในเรื่องของความรักนะคะถ้าสมมุติยังโสดอยู่
ตามพื้นดวงเป็นคนที่มีคู่ยาก
เวลาที่มีคู่เข้ามาแล้วเนี่ยจะแบบมีเหตุการณ์ทำให้มันปัดไปปัดมา

ต้องอดทนรอไปก่อนประมาณปีหน้าต้นปีมีโอกาสที่จะได้พบรัก
ก็ไม่นานนะแล้วสุขภาพดีไหมคะ?
สุขภาพเนี่ยอาจจะต้องระวังอาการบางอย่างที่มันอยู่มันก็เกิดขึ้นมา
เช่นอาจจะปวดท้องปวดหัวเหมือนกับลมมันเลือดลม

ถามการงานการเงินความรักค่ะ

การงานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมากขึ้นนะคะ
มีโอกาสที่จะรับผิดชอบงานควบทีเดียวเนี่ยสองงาน

เอางานเยอะแบบนี้เงินก็น่าจะดีนะฮะ
แน่นอนค่ะโอ้โหมีเงินเข้ามาเยอะ

แต่ว่าในช่วงนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนที่รู้จักกัน
แล้วก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของคดีความ
เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเช่นอาจจะแบบไปให้คนอื่นยืมเงินแล้วอาจจะไม่ได้คืน
อาจจะต้องแบบมีการขึ้นลงขึ้นศาลอะไร
ไม่ได้บอกว่าโดนแน่นะแต่หมายถึงว่าให้ระวังไว้

ในเรื่องความรักเนี่ยถ้าสมมติว่ายังไม่มีคู่ก็มีโอกาสที่จะได้พบรักในช่วงปลายปี

ว่าถ้าสมมติว่ามีคู่แล้วอาจจะรู้สึกแบบรำคาญคนรักนิดนึง

และสามผู้โชคดีวันนี้จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี่คือ

หลวงพ่อโสธรเนี่ยท่านก็คือเป็นพระปางสมาธิ
ก็คือหมายถึงว่าให้เรามีสมาธิมีปัญญาในการที่จะดำเนินชีวิต
ดีเลยนะคะเมื่อมีสติปัญญามีสมาธิแล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ
ถูกต้องแล้ววันนี้ต้องขอบคุณหมอไก่มากนะ

พรุ่งนี้วันพระเดี๋ยวเราไปทำบุญกัน ถูกต้อง